แต่ว่าคนนี้นะคะเมื่อวานนี้ฟ้าฝนตกถล่มมา
มีกี่มือมีกี่โลกดีคนนี้

ทำไมเขาผิดอันนี้ฝ่ายชายพูดนะคุณผู้ชม
ตอนนี้ก็มันมีสองฝั่งนะ
ก็ต้องอันนี้ไม่ได้เข้าข้างใครนะคุณผู้ชมย้อนไปนิดนึง
เข้าใจแล้วก็ยอมรับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย

ใช่นะคะส่วนเรื่องขึ้นคอนโดยืนยันว่าไม่มี

เพื่อนเขาพูดอะมะตูมที่บอกว่าไปเห็นน้องบลูกับคุณ

ที่โชว์รูมรถน่ะโชว์รูมรถ

ตัวเขาเองรู้อยู่แก่ใจว่าเราเลิกกันเพราะอะไร
ยุติความสัมพันธ์กับเขาเมื่อวันที่สี่พฤษภาคม

งั้นเราแยกทางกันนะ

ประชุมกันประชุมสายกันสี่สาย
ผมก็ไม่ทราบว่าทำไมผมต้องเคลียร์
ในเมื่อเราชัดเจนกันแล้วว่าเราแยกทางกัน
แล้วคุณเคยให้สิทธิ์ผมในการคุยกับคนอื่น

รู้จักกันในเกมเล่นเกมออนไลน์ชนิดหนึ่งด้วยกัน

ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ

ถ้าใครมีรูปผมที่โชว์รูมกับบู

คุณน้องบลูเนี่ยค่ะบูจิรวัตรเนี่ยเขาดังในโซเชียลเป็นเน็ตไอดอล

แล้วจริงแล้วเนี่ยหนุ่มในวงการเนี่ยเคยสัมผัสเขามาก่อนนะ
สัมผัสอีท่าไหนคะ ร่วมงานแจ็คแฟนฉันออกรายการเกี่ยวฟุตบอลนะคะ

นี่นิกกี้นชัดก็มีเหมือนกันนะคะสายตลกสายฮา
คือน้องบูเนี่ยเขาเคยถ่ายแบบซิตคงซิตคอมอะไรมากมายนะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ว่ากันไปนะแต่ภาพที่ไปโชว์รูมที่ฉันยังไม่มี
อ่า ไม่มีเรายังไม่ ได้หนึ่งล้านบาทเนาะถ้า ใครมีก็ส่งมาบอกกันได้นะ ให้คุณผู้ชมรับไปก่อนหนึ่งล้านแล้วกัน ส่งมาบอกเราด้วยว่า มี มีแต่ภาพน้องบลูกับท่าน อื่นอะ ใช่ ใช่ เอออะ
บ่งกันก็ได้ห้า แสน แต่อัน นี้ในเคสของคุณบลูนี่นะคะคุณผู้ชมหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเหมือนกันบอกว่า
หลายคนบอกว่ากรุณาอย่าเรียกเขาว่าครูเขาไม่ใช่ครู
เขาก็แค่เคยเรียนมาแต่ไม่ได้ประกอบวิชาชีพนี้
ทำวิชาชีพครูเสื่อมเสียเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เรียกครูบลูนะคะ